มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของคู่รักคู่ร้างในวงการบันเทิง
อย่างสาวน้ำฝนพัชรินแล้วก็หนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์ค่ะ
หลังจากที่สาวน้ำฝนนะคะกลับมาครองสถานะโสดอีกครั้ง
หลายคนก็เลยจับจ้องไปว่าทั้งคู่นั้นอาจจะมีรักรีเทิร์นหรือเปล่า
งานนี้หนุ่มอาร์ตจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
หลังจากน้ำฝนพัชรินอดีตคนเคยรักประกาศเลิกรากับเกิ้ลไฮโซหนุ่มนอกวงการนะคะ
หลายคนเลยตามลุ้นว่าจะได้เห็นอาร์ตพระสุทธิ์
รีเทิร์นรักกับนางเอกหน้าคมอีกครั้งค่ะ
ล่าสุดนักแสดงหนุ่มกล้ามโตก็เผยถึงเรื่องนี้ว่า
จะทราบข่าวว่าอดีตหวานใจเลิกรากับคนรักเมื่อไม่นานมานี้

เพราะทั้งคู่เลิกรากันมานานแล้ว
แต่ยังคงมีความรู้สึกดีในฐานะพี่น้อง
และยังร่วมงานกันได้ตามปกติ

เพราะว่ายิ่งไปให้กำลังใจเหมือนยิ่งซ้ำเติม
จะเป็นรูปหมู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่ากลับไปเป็นกลับไปคบกันแบบนั้นมันคง มันคงมันคงไม่ได้แล้วอะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราเรา เรา เหมือนเราเคยรักกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ มันจะบอกยังไงดีอะ
มันจะบอกว่าเรากลับไปคบกันคงไม่ได้
เป็นพี่น้องกันแบบนี้เราคุยอะไรกันได้สบายใจกว่า
คนเชียร์ไม่มีเลยนะถ้าคนรอบข้างไม่มีนะครับ
เพราะว่าเขาเห็นว่าเหมือนกับเหมือนกับอะไรจบกันมาแล้ว
หรืออะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ผมว่าตอนนี้คบกันแบบพี่น้องมันโอเคกว่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้คือบอกว่าไม่มีอะไรในแบบว่า

ไม่ได้โกรธกันไม่ได้อะไรกันเลยตอนนี้